มันสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราจะไล่เรียงให้ติดตามกันเนี่ย
ช่วงแรกเนี่ยเอาคร่าวเป็นความเคลื่อนไหวเบื้องต้นก่อน
ท่านอยู่กับเราไปจนจบรายการ
เดี๋ยวไล่แบบละเอียดยิบอีกทีนึงนะฮะหลังสองทุ่มนะครับ
แต่ว่าไปดูที่มาที่ไปก่อนนะครับหลังจากที่เพจแหม่มโพดำได้ออกมาเปิดเผยข้อมูล
อันนี้เป็นล่าสุดนะ ที่ที่เขาได้โพสต์ใช่ไหม อันนี้
ตอนนี้ตอนปิด แล้วก็มาเปิดอีกรอบ ตอนนี้ล่าสุด ของวันนี้นะบอกว่าเปิดเพจ ถึงสองทุ่ม
อยากรู้อะไรถามมาเนี่ยนะ หลังจากที่ทิ้งบอมไว้ตอนแรก
อะไรเนี่ยนะจนไล่เลียงอะไรกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็ต้องปิดเพจไปนะบอกว่าเพื่อความปลอดภัย
ต้องเปิดอีกรอบนึงแต่วันนี้บอกล่าสุดแล้วบอกว่าเดี๋ยวเปิดถึงแค่สองทุ่ม
อยากรู้อะไรให้ถามนะคะ อ่านี่นะ ถ้ามีแผนผัง ของเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูท่านจะได้ตามกันถูก

ไล่ตรวจสอบตัวละครต่างด้วยนะคะ
ตามที่ได้มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ

คนนี้คือในบอยสอนสุวี ผู้ ระวีรัฐวัชรีนะฮะ
ที่ปรากฏเป็นคลิปว่าไปกักตุนหน้ากากอนามัยเอาไว้หลายล้านชิ้น
ใช่ค่ะตามคลิปนี้ก็คือเหมือนกับอ้างว่า
มีสองร้อยล้านชิ้นเตรียมส่งขายไปจีน
ใครมีสตังค์ก็แจ้งมาอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่เขาก็สารภาพแล้วก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
บอกว่าผมไม่ได้มีอะไรผมไม่ได้กักตุนอะไรด้วยเป็นแค่ในหน้าคนกลางคนหนึ่ง

ซึ่งถ้าจะเอาเข้าจริงเนี่ยสองร้อยล้านชิ้นมันเยอะมาก
คือมันก็คงยากที่จะกักตุนได้
เราผลิตได้วันละล้านสองแสนชิ้น
ถ้าจะสองร้อยล้านชิ้นจริงเนี่ยโอ้โหต้องกักตุนกันแบบสี่ห้าเดือนอะ
กรุงเทพและชนบุรีบ้านเขาอยู่ชนบุรีที่หนองปลือเนี่ย
มันก็ไม่เจอนะคะก็ยังไม่ได้เจอหน้ากากอนามัย

คือสองร้อยล้านชิ้นคงไม่มีใครติดใจ
ว่าผมโม้ไปอย่างนั้นแหละอันนี้คงจะจริง
แต่คำถามก็คือว่าแล้วมีการกักตุลไหม
เพราะในบอยเนี่ยถ้าไปย้อนดูการโพสต์เรื่องราวต่างนานาในเฟซบุ๊คของเขาเนี่ย
ยังได้อ้างอิงไปถึง การรู้จักกับบุคคลต่างอีกเยอะแยะไปหมด
โดยเฉพาะแวดวงการเมืองอย่างนายพิตินันรักเอียด
ซึ่งเป็นคณะทำงานเป็นผู้ติดตามร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัฐก็เลยต้องออกมาชี้แจง
ออกจากการทำงานในฐานะคณะทำงาน
ตอนนี้เขาเป็นประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์แล้ว
แล้วเขาก็มีกิจการเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ย สินค้าสุขภาพหน้ากากอนามัยนะครับ ผลิต
ทีนี้มาดูเรื่องของเพจแหม่มโพดำก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากออกมาแฉข้อมูลเรื่องนี้จนเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับเพจแหม่มโพดำที่ปิดเพจไปคืนนึง
สอสอท่านหนึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าหน้ากากอีกคนแล้วล็อตนี้มีหลายล้านชิ้น
มีภาพลังและคนมาขอซื้อในพักด้วยนี่นะฮะหลังจากนั้น
ก็ปิดเพจไปโดยบอกว่าถ้าการเสี่ยงชีวิตเปิดเผยความจริง
ยังมีคนโยงไปสีนี้สีไหนขอแนะนำให้แยกแยะ
เพราะการขาดแคลนหน้ากากอนามัยคือความล้มเหลวทางการจัดการของหน่วยงานรัฐบาล
และได้แต่หวังว่าสื่อมวลชนจะตามติด ไปให้ถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ส่วนตัวเองขอปิดเพจก่อนเพราะที่บ้านไม่สบายใจ
ก็ได้แต่หวังว่ารอบหน้าเปิดเพจมาจะมีแต่เรื่องดี
มีรอยยิ้มของทุกโรงพยาบาลแทน แต่วันนี้ที่ประชุมคลมเนี่ย
มีนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์ร้อยเอกธรรมนัฐ ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่า ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือขบวนการในการทำลายรัฐบาลในการดิสเครดิต
ค่ะ นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีว่าจะมีการปรับครม.
ในส่วนของร้อยเอกธรรมนัฐไหมตามที่มีกระแสสังคมออกมา
ตีตอนนี้ท่านก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็ขึ้นรถไป
แต่สิ่งสำคัญก็คือร้อยเอกธรรมนัฐวันนี้ให้สัมภาษณ์เนี่ยบอกว่า
ไอ้คลิปวีดีโอในเพจก็คงหมายถึงเพจแหม่มโพดำเนี่ย
มันตัดต่อค่ะเดี๋ยวจะดำเนินการตรวจสอบอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ทำให้วันนี้เพจแหม่มโพดำต้องกลับมาเปิดอีกครั้งนะฮะ
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพจแหม่มโพดำกลับมาเปิดเพจอีกครั้ง
พร้อมกับระบุว่าว่าจะพักสักเดือนแต่ไม่กี่ชั่วโมง
เจอสายร้ายหนักมากนี่ฮะก็เลยต้องกลับมาเพื่อจะ
ชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็ยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้เสนอไป
ไม่ได้ตำหนิร้อยเอกธรรมนัฐ และร้อยเอกธรรมนัฐควรไปไล่บี้คนผิด
ไม่ใช่มาไล่บี้เอากับคนออกมาแฉ ในบอยสอนสุวีเป็นคนเอารูปภาพไปลงนะฮะ
แล้วภาพนั้นก็บอกว่าคือคนสนิทเป็นผู้ติดตามมีนามบัตรนะฮะ
เป็นคนติดตามเป็นคณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัฐ
อันนี้เป็นหลักฐานที่มันยืนยันได้ สิ่งที่ทำอยู่เพื่อช่วยโรงพยาบาล
ที่เขาไม่มีหน้ากากอนามัยใช้กันไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองนี่ฮะ
เลยต้องขอเปิดเพจอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่แล้วก็ล่าสุดก็โพสต์เอาไว้บอก
จะเปิดเพจถึงสองทุ่ม อยากรู้อะไรให้ถามมา
ค่ะอ่าก็มีอีกหลายเพจนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับท่านผู้ชมครับ
ยืนยันว่าไม่ได้รับเงินจากใครมาปล่อยข่าวเพื่อโจมตีรัฐบาล
เพราะตอนนี้หลายเพจเหมือนกับกำลังถูกมองว่า
บอกว่าเห็นคนไทยเห็นว่าคนไทยควรได้ใช้หน้ากากอนามัยชิ้นละสามบาท
มีคนเดือดร้อนจากการนำเข้าหน้ากากอนามัยห้าล้านชิ้นแต่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้นำเข้า
จนกว่าจะได้ รับบริจาคหน้ากากหรือว่าส่งหน้ากากให้กับ ใครสักคนหนึ่งก่อนสองล้านชิ้น
เอาหน้ากากอนามัยนำเข้ามาห้าล้านชิ้นแต่ผ่านด่านไม่ได้ด่านอะไรก็ไม่รู้นะฮะ

ประธานยุทธศาสตร์พรรคพระราดรภาพเขาจะตอบคำถามเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าโอ้โหมันเชื่อมโยงกันได้